ที่คณะราชทางกลุ่มของคณะราชประชาชนค่อนข้างทยอยเดินทางมาร่วมกันเยอะแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดที่นั่นกันนะคะ
เพราะว่าเราส่งผู้สื่อข่าวไปแล้วเป็นบรรยากาศการชุมนุมกลุ่มคณะราช
ที่เข้ายึดพื้นที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็ยืนยันว่าวันนี้ไม่ว่ายังไงจะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างแน่นอน
ติดตามบรรยากาศสดๆพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นแล้วค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่อนุสาวรีประชาธิปไตยเริ่มที่จะมีความเข้มข้น
แล้วก็มีบรรยากาศของความตึงเครียดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะมีขบวนของกลุ่มที่ปกป้อง
นุนสถาบันนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในพื้นที่
ที่มีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษดรค่ะ
เกือบมีการปะทะกันแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ก็ได้มีการตั้งแถวบล็อกไว้ทางด้านแก่มวลชนของกลุ่มคณะราษฎรนะคะก็คณะราษฎรค่ะ
ก็มีการวิ่งกรูเข้าไปนะคะเพราะว่าเป็นภาพของการปรากฏการณ์
ของการยู่ยุคันไปชมบรรยากาศสดกันนะตอนนี้เลยค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะเป็นการประกาศกันของทางแกนนำคณะราษฎรหกสามนะคะ
ที่ ได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงค่ะ
ให้มวลชนที่มาร่วมชุมนุมอยู่ในพื้นที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
กลับไปฐานที่ตั้งค่ะจากหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีกลุ่มขบวนรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มปกป้องสถาบัน

ใกล้กับพื้นที่อนุสาวรีประชาธิปไตย

ทางมวลชนที่เห็นบรรยากาศนะคะก็ได้วิ่งกรูเข้าไป
แล้วก็นายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยองค่ะก็มีการประกาศ
ขอความร่วมมือนะคะให้มวลชนทุกคนอย่าหลงเชื่อ
ความการยั่วยุของฝ่ายตรงข้ามนะคะเพราะหวั่นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะเข้ามาใช้ความรุนแรงกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ส่วนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะจะเป็นการตั้งแถวของตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชนนะคะ
ที่ตั้งแถวสกัด ไว้นะคะตรงทั้งหมดมีทั้งหมดสามแถวค่ะ
เพื่อบล็อกพื้นที่ไว้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นประชาชนที่สวมใส่เสื้อเหลืองที่เตรียมความพร้อมมา
เพื่อที่จะรอรับเสด็จในช่วงเย็นวันนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ
คณะราษฎรหกสามก็นำโดยนายอานนท์นำพาได้ขึ้นเวทีประสัยชั่วคราวค่ะ
ที่ด้านหน้าร้านแมคโดนัลนะคะพร้อมมวลชนที่เข้ามารอในพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ตั้งแต่เช้าค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้แกนนำประกาศเปลี่ยนเวลานัดหมายขยับมารวมตัวกันตั้งแต่เวลาแปดโมง
นายอานนท์ได้ประกาศว่าจะใช้พื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจนถึงเวลาสองโมงหรือ สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะคะ
เพราะเวลาหลังจากนั้นจะมีขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านถนนราชดำเนิน
โดยก็ยืนยันว่าช่วงเวลานั้นมวลชนจะอยู่ร่วมรับเสด็จตามแนวถนนอย่างสงบ
พร้อมกับจะชูสามนิ้วและอ่านกรอนค่ะ
ส่วนจะยืดเยอะกี่วันนั้นยังตอบไม่ได้
จะชุมนุมจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกค่ะ
เช่นเดียวกับนายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยองค่ะ
ที่ยืนยันว่าวันนี้ จะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลแน่นอนนะคะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเส้นทางตอนนี้ขอประเมินสถานการณ์ก่อน
แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตำรวจค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะก็มีแกนนำได้ประกาศ
ถนนราชดำเนินกลางขาเข้านะคะ
เพราะว่ามวลชนเริ่มมากันเยอะแล้ว
แล้วก็มีการปราศัยบนรถบัตรที่ มีการพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ
ว่าวันนี้จะขอยึดพื้นที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
มาใช้ในการชุมนุมของประชาชนค่ะ
แล้วก็ มีกองมีกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ที่มาประจำการอยู่โดยเฉพาะบรรยากาศที่รอบนอก
อนุสาวรีประชาธิปไตยก็จะมีการชุมนุมของ
นอกจากจะมีการชุมนุมของคณะรัศดรแล้วนะคะ
ก็มี การเตรียมพร้อมตั้งแถวของประชาชน
แล้วก็ทางตำรวจนะคะ
เพื่อที่จะมารอรับเสด็จในเวลาช่วงเย็นค่ะ

นั่งรอตามแนวฟุตบาทบนถนนราชดำเนินนะคะ
ยาวไปถึง ตรงแยก ที่จะมุ่งหน้าไปทางสนามหลวงค่ะ
สถานการณ์ที่ภาพของ

ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความเข้มงวด

โดยเฉพาะช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ได้เข้าไปชี้แจงถึงการกระทำของการชุมนุม

แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยืนยันว่าจะชุมนุม
แล้วก็มีการผลักดันรถขยายเสียงของตำรวจออกไป
แต่ว่าหลังจากนี้นะคะแก่นำหลัก อีกหลายคนของคณะราษฎรนะคะ
ยังไม่ได้เดินทางมาที่จุดบริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วก็ยังไม่ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นเวทีประสัยนะคะ
นอกที่ขึ้นเวทีปราศัยเชิญชวนมวลชนทุกคนให้มาร่วมชุมนุมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรายังเกาะติดบรรยากาศ
ตลอดทั้งวันนะคะจนกว่าจะมีการเคลื่อนการชุมนุมไปที่บริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

หากมีความสำคัญมีบรรยากาศที่มีความตึงเครียดเข้าไปเป็นระยะค่ะ
ทั้งหมดคือภาพสดที่เกิดขึ้น

ศิรรักษัตริย์รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ

พยายามจะเข้าไปเจรจาบริเวณรถขยายเสียงของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
แต่ว่าก็มีการกันพื้นที่

ก็เลยมีความชุลมุนเล็กน้อยเกิดขึ้น
แต่ว่ายังไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
แต่ยังไงเราส่งผู้สื่อข่าวเกาะติดอยู่